นี่คือโฉมหน้าของ นักมวยคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นะครับอยู่ข้างๆผมนะครับ
มุมแดงนี่เจ้าของฉายาบอนไซมรณะครับฉายาโหดเหลือเกินนะครับก้านกอกัมปนาทครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับรายนี้นักชกหน้าหยกนะครับหล่อเหลาเหลือเกิน
ว่ากันว่าเดินเข้าซอยนี่สาวๆเห็นแล้วจิกหมอนนะครับก้องธรณีสอบุญเยี่ยมครับ
พี่เขาหล่อกว่าเขาสูงกว่าจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย
ความหล่อเป็นรองแต่สมองมวยกินผมยากครับ
หล่อเป็นรองสมองมวยกินเขายากนะครับเขาว่ามาอย่างนี้เราว่าไง

ดูกันเวทีเต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน
วันนี้เดี๋ยวรู้ใครหมู่ใครจาวิทยามา
ดักรับหักเหลี่ยม รอสวนเข่า เขาคือ การกอกัมปนาท พุ่งชนกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเตะดีกรีแชมป์หวดแข้งจกยาง เขาคือ ก้องธรณีสอบุญเยี่ยม ครับ มาดูมวยคู่เอกของเราในวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงการกองอำนาจชื่อการใจดี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชกมาแล้ว ร้อยสิบสอง ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสี่ แพ้ สามสิบห้า เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินกล้องธรณีสบุญเยี่ยมหรือโผนเมืองละโว
ชื่อภูเบศณสงขาอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนรุ่งกิจหมอเบสกรรมลาที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
นี่เป็นสถิติของมุมแดงนะครับขึ้นมาสักครู่นี้
การผ่านสังเวียนเลือดคู่นี้ต้องบอกว่า
ไงพี่ คู่นี้เป็นมวยต่างศึกต่างสายครับ ฝ่ายแดงนี่โอ้โหต่อยมาเยอะการครับ เจนจัดทั้งคู่เลย
ครับนี่เดี๋ยวมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สามครับ
พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมไพฑูรย์กบกลางและชัยยุทธขำนเรศครับ
ให้ฝ่ายแดงม้าศึก สี่สิบเก้า และเพชรเมืองย่า สี่สิบแปด ครับ

ครับมุมแดงมีพี่กัมปนาทชูสุวรรณนะครับ
ประธานมวยไทยที่เมืองแปดริ้วเลยครับ

น้ำเงินมีพันตรีจเด็ดสุวรรณรังศรีนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับก้องธรณีครับ

พี่ชายแท้ๆของสามารถพยัคฆ์อรุณครับ ไม่รู้ว่าเก่งเหมือนกันหรือเปล่าต้องถามพี่ปะครับ
นาถชูสุวรรณจากพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแดงก็เป็นมวยเป็นริ้วด้วย บ้านเดียวกับโปรโม
เนี่ยพี่ปากณแปดริ้วแต่พี่ปากนี่ณสระบุรีนะณหินกองณหินกอง นี่นี่นี่เขาอยู่อำเภอพนมสารคามนะฝ่ายแดงนะ
จังหวัดฉะเชิงเทราบ้านโปรโมเตอร์ทรงชัย

ต้องบอกว่าเป็นโปรโมเตอร์อันดับหนึ่ง

เรื่องของมวยนี่ไม่ยอมเลยนะ คุณทรงชัยรัตน์ ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ดรดร ทรงชัยรัตนสุบรรณ ด็ อกเตอร์ด็อกเตอร์
เขาบอกเออชื่อนี้เวลานี้แฟนมวยเขาจะดูว่าเอ๊ะ
วันนี้ศึกอะไรถ้าบอกว่าวันทรงชัยแล้วเขาไม่ดูคู่มวยนะ
ถ้าขึ้นป้ายนี่มาเลยนะ แต่ว่าวันที่สามสิบนี้นะต้องไปพิสูจน์กันนะ
ครับ เพราะในช่วงนี้จริงๆแล้ววงการมวยของเราเนี่ยนะครับแม่คน
นี่น้อยหายไปเยอะนะโปรโมเตอร์หลังจากที่เปิดมาเนี่ยนะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยนะ
ยังไม่เห็นโปรโมเตอร์รายไหนมีได้กำไรเลยนะ
ล่วงกันเป็นแถวเลยนะพี่ป่า ขาดทุนเออ
กันคนละนิดคนละหน่อยบางคนก็มากน้อย สองล้าน
สูจน์กันว่าวงการมวยของเราจะเป็นไงวันที่สามสิบนี้กับศึกวันทรงชัย ศรัทธายังอยู่เต็มหรือเปล่า
มาพิสูจน์กันนะครับสามสิบแต่บนเวทีตอนนี้พิสูจน์ก่อนเลย
แดงการกกรรมนาศน้ำเงินกล้องธรณีสอบุญเยี่ยม
คู่แรกนะครับพยัคฆ์สูงกีฬาบ่อพลับชนะคะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว
เพชรใหม่สอนรงศักดิ์ชนะคะแนนเพชรชายาสิทธิผู้พันตู่ม้าศึกเล็กอบตกัมพี
ชนะคะแนนเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมสามคู่แรกนี้แดงเข้าวินหมดเลยนะครับ
ต้องเปิดเกมต้องขยับเข้าหาตลอดนะครับนี่แข้งขวาสาด
แดงบอกนะครับรูปหล่อเป็นรองแต่สมองกินผมยากเอาเดี๋ยวดูเลย

บนเวทีความหล่อเป็นส่วนประกอบพี่ป่าฝีมือเป็นเรื่องใหญ่
วันนี้จะมาเน้นที่แข้งขวานะเจ้าการ

ถ้าคู่นี้พูดถึงสมองมวยผมว่าไม่ได้กินน้ำเงิน อ่า โอ้ยกินยาก ใคร
เพียงแต่ว่าการผ่านมวยแดงมาเยอะกว่าแดงมาร้อยยี่สิบครั้ง
นักมวยอย่างการกองกรรมนาศผมว่าไม่เหนื่อยผมว่าคุณกรรมนาศเหนื่อยกว่า
โอ้ยเขาจริงจัง เป็นคนที่ทำมวยจริงจัง โอ้โห เหนื่อยเลยเชียร์มวยเหนื่อยเลยล่ะ

มวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ

นี่กระดูกกระเดี้ยวไม่ต้องพูดถึงครับ
ประสบการณ์นี่ต่อยมาเป็นร้อย
ส่วนฝ่ายน้ำเงินก้องธรณีนี่บอกชื่อก้องธรณีแฟนมวยอาจจะไม่รู้จัก ครับ ครับ

ก้องภูทรครับ ม มภูนา ครับคนเดียวกัน หมดเลย ครับ
แล้วก็มาเป็นกล้องภูทรนอนพหิรัน

เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่ก้องธรณีจะใช้ไรหรือเปล่า

ชื่อไหนก็ได้ขอให้ชนะแล้วครับน้ำเงิน
กล้องธรณีสบุญเยี่ยมน้ำเงินนะครับ

ช่วงชกนี่โอ้โหน้ำเงินสูงยาวใหญ่กว่าเลยนะครับ
ซ้ายกับขวาด้วย เข้าด้วยครับ
ซ้ายแลกขวาถ้าออกก่อนเข้าแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยรับเต็มเต็ม
โต้ก็ลำบาก แต่ถ้าไม่เข้านี่โดนคืนทันควันเหมือนกัน

พันตำรวจโทสัญญารัตนภัยวงศ์ ให้คะแนนมี
ลงหลวงจิตชุมพลอินตยศแล้วก็ธนดลอยู่
ดูการยืนมวยนี่
แล้วนิ่งดีเหลือเกินนะแข้งซ้ายคอยสาด

สีซัวสายตาคอยดูด้วยนะ
ต้องค่อยออก
ซ้ายต่อยซ้ายเจอสวนด้วยซ้ายเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเรื่องฝีมือเนี่ยไม่ไม่เป็นรองแน่ละ

ต้องดูต้องดูเรื่องมันสมองมันสมอง
คู่นี้เตะหลุดนิดหลุดหน่อยนี่

แพ้ชัยชนะได้เลยนะแพ้หรือว่าชนะได้เลยนะเนี่ย
โต้เหลี่ยมกันโต้เหลี่ยมกันอยู่แทงด้วยซ้าย

เอาตียากเลยแบบนี้ตียากเลย

หลงจังหวะนิดเดียวเป็นเรื่องเลยนะ

นะ แถวบ้านบอกเต็มตีนเตี่ยแบบนี้นะ

ไม่ได้ด้วยนะครับแม่แดงนี่เขี้ยวงึกเลย

ขยับเข้าไป
ลากยาวๆครับการกกรรมนาศ
น้ำเงินได้ช่วงแดงได้หนัก
ทรงผมทันสมัยด้วยการ
ลูกจากนี่แดงทำได้ดีกว่านะครับ

น้ำเงินลำบากใจเลย
ขวามีไหม

ว่ากันต่อยกสามครับ
คู่เอกของเราก็ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายก

ก้องธรณีหวดแข้งซ้ายยาวเลยเข้าลำตัวนี่ซ้าย
เข้าไป การรอจังหวะโต้แข้งคืนครับ นี่โอ้ โห เข้าไป ก้านคอครับ ขนาดตัวเล็กนะนี่หูย พลาด ก้านคออะพี่ชัย
เตี้ยสั้นเนี่ยหวดสูงเข้าก้านคอเลยครับ ดอกเมื่อสักครู่ผมอยู่ด้านหลังคิดว่าหลับไปแล้ว
ถางบนเวทีดุเดือดกันต่อครับ ต้องดูนะครับคนที่แก้เกมนั้นก็คือกางเกงสีน้ำเงินนะครับ
ก้องธรณีสอบุญเยี่ยมว่าจะแก้ยังไง
แดงนั้นไม่ต้องแก้ครับเพราะรอจังหวะสองอยู่แล้ว
รอน้ำเงินออกแล้วโต้รอแล้วโต้โต้ลูกหนัก
โดยเฉพาะแข้งขวาเนี่ยเตะขวาต่อยขวานี่อันตรายมากนะครับ
การกกรรมนาศมวยจากพนมสารคามฉะเชิงเทราแปดริ้วนั่นแหละครับ
เงินขยับ ตีนซ้ายออกไหม
เตะซ้ายต่อยซ้ายคืนเหมือนกันขวาวืด

ขวา
ถ้าแดงยังไม่หมดนี่ตียาก
ขยับถึงจังหวะเลยนะครับแดง
ขวายาวดักเอาไว้นี่แม่เข้าใกล้ด้วยพอจังหวะเข้ามานี่ถีบยันเลย
น้ำเงินต้องมีในเข้ามาช่วยแล้ว
ออกน้อยไปหน่อยนะ เออกล้องธรณีแข้งซ้ายขยันอีกหน่อย
จ้องร้าย อย่ารอมากไป
ว่าจะเป็นเรื่องได้นะนี่ครับเจอแข้งขวาก่อนเลย

อยู่เลยแบบนี้
ชกยิ่งชกยิ่งปวดหัวต้องแก้เลยครับ
อย่างน้อยที่สุดเดินต้องลึกกว่านี้
ขวามีไหมซ้ายยาวมีหรือเปล่า

ขยันหน่อย

ถ้าเป็นนักเรียนครูเตือนเลยขยันอ่านหนังสือหน่อยน้ำเงิน
วันนี้กลายเป็น มวยตั้งรับเลยนะวันนี้เจ้าการ
แต่ละแข้งแต่ละดอกหนักๆแรงๆนั่นเลยครับ
ก็หมั่นไส้ไงคู่ชกหล่อกว่า เตะซะ ครับ
เลย เอ รุ่นน้องรุ่นน้อง
ครับ อาศัยความเก๋าครับ
น้ำเงินนี่ หล่อขนาดว่าขึ้นหน้าปกนิตยสารมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวดู เตะไปเตะมาจะเป็นอย่างไรครับตามต่อยกสี่
ลักษณะแบบนี้พี่ป่าแดงไม่กลัวมวยซ้าย

เกมของก้องธรณีนะ นี่ถือว่าเป็นการมาไทยรัฐครั้งแรกนะ ใช่
มาต่อยแพ้ชนะไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะถ้าต่อยทรงนี้นะมันมันแข้งซ้ายมันน่ารัก
เนียนตานะแป๊บเดียวเดี๋ยวการสร้างการจัด
ต้องติดตามตัวนี้ครับต่อไปนะ
มันมีถึงครั้งแรกอ๋อมีตัวนี้น่ารักฮะมันมีมัวน่ารักแต่ว่าเมื่อกี้มันอาจจะติดติดคัดคัดใช่ไหม
ดูดูดูแข้งซ้ายเน้นหน่อยเน้นขยันนิดนึง
นี่วงในตีไม่ได้แม่แต่ว่าไอ้หมอนี่มันเล็กพริกขี้หนูเหลือเกินนะเจ้าการ
มันหนักด้วยอะดิ แทงแหลมนี่ทะลุหลังเลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตอนนี้

ขึ้นมาเป็นมวยเอกได้ทั้งนั้น อย่างดูอย่างเช่นเดไอ้ช้างศึกเป็นไงนี่เห็นไหม เป็นไปได้
ดูเหมือนอ้อนแอนนะตอนแรกนะแป๊บเดียวเลยแสงมณีมาแล้ว
มีเฮฮานะมีเฮฮานะต้องขยันอีกนิดนึง
เดินต้องเดินให้ลึกกว่านี้อย่าไปจ้องแม่จ้องจ้องลำบาก

คือมาถึงตรงนี้แล้วถ้าแซ่จ้องเจ๊งชัยเลย
ต้องต้องเปลี่ยนน้ำแล้วต้องเปลี่ยนสกุลแล้วแซ่บูไป
แค่บูได้บุ๋นก็ไม่ดี
ทำลายจังหวะ เอามารอฝีมืออีก

กันแข้งขวานี่นี่แข้งขวา

คืนลงไม่ลงแม่ถ้าลูกนี้ลงไปเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ

ทำได้หรือเปล่านะครับ เจียวจ้าวเล็กน้อย
จ้องเยอะไปหน่อยนะ จ้อง โดเรมีมัน หาจังหวะไม่เข้า ขยันนิด นึง
มันเข้าไม่ได้พี่ปะพอจะเข้ามาแล้วแข้งขวาการมาไง
กันไม่อยู่ที่แข้งขวาก็กันไม่อยู่ แข้งขวาไม่อยู่ แล้วหนักด้วยนี่แข้งขวา
ซ้ายโต้ซ้ายโต้โดนโดนขวาโดนขวา

เป็นการมาครั้งแรกนะของไอ้เจ้ากล้องธรณี

ไม่ลงด้วยแข้งขวาคืนมา

มวยคู่เอกของเรานี่ผ่านมาแล้วครับสี่ยก
โอ้โหการ์ดนี่หวดแข้งขวาครับ
ดึงตัวหลบหัวแข้งขวาเข้าลำตัว
กล้องภูทรนี่รับแข้งไปหลายแข้งครับ
ใช้เหลี่ยมพลิกหักการเสียหลักลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับ กล้อง

หรือกล้องธรณีเนี่ยมาเตะขวาแลกคืนครับ

การนี่อาศัยความเก๋าครับ
กระดูกกระเดี้ยวที่เหนือกว่าครับ

ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณพิวัตรครับ

ลูกหนักนะลูกนี้มีลูกหนัก

ท่านผู้ชมครับพยักษ์ศูนย์กีฬาบอบครับ
ชนะคะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วเพชรใหม่สอนรงศักดิ์
ชนะคะแนนเพชรชายาสิทธิพันธ์กู่ม้าศึกเล็กอบตกัมพี
ชนะคะแนนเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม

ทักษิณเล็กเกียรติประกายฟ้าเจอกับไข่หวานเล็กต่อหลัก
ต่อผู้นำรายการนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ย้ำอีกครั้งนะครับ
สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับ

มาดูแสงมณี อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิม
เจอกับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์

เที่ยวนี้มาเจอกับกุมารดอยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
หลังจากที่สุดท้ายต่อยชนะกิ่งซางต่อยร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่ง ร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่ง
ทีนี้มาร้อยสิบหกเลยเป็นคู่มวยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเจอกัน
ขวัญโดมครับนี่ชนกับไอ้เจ้าเดอะเล็ก
แล้วก็มีมรกฏคมสายไหมนะเจอกับเพชรชาติชาย
ต่อกันสองปอนด์นะ ร้อยยี่สิบเอ็ดกับร้อยยี่สิบสาม เจมส์วริน
ตอนนี้ยังเข้มข้นอยู่นะอ้าว ยังยังพูดถึงพละกำลังมันยังแข็งแรงนะ
แข็งแรงโดนศอกเข้าไปทำสะดุ้งเล็กน้อย
ขึ้นมาหวีผมเล็กน้อยครับการก่อกรรมนาศไม่ตกใจอะ
วยผ่านเวทีผ่านสังเวียนเยอะไม่ตกใจหรอกพี่ปะ
ทำได้สวยนะยกนี้แต่มันทันหรือเปล่าเท่านั้นเอง อืม
ก้องธรณีสบุญเยี่ยม ต้องพยายามต่อครับต้องพยายามต่อ
ช้าไม่ได้ ฟันศอก ฟันมุด หันไปที่ประเทืองเลยตอนนี้
โดนตุ๋ยเข้าไปที ช่วงตีเร่งกองรัวครับตีเร่งกองรัว
อ้าว

ถ้าเกมมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงตอบได้นะว่าใครคือผู้ชนะนะ

ในเวทียังมีอีกสองคู่นะครับปากกาเพชรต่อหลักสองอรชุนน้อยเมืองศรีมา
รุ่งสยามแอนนี่มวยไทยยิมกับเมาคลีเพชรสี่หมื่น
คู่ปิดท้ายในวันนี้นะครับช่วงปลายยกแล้ว

ทราบผลการแข่งขันแล้วก็คงจะลากันนะ

แข้งขวาวันนี้เนียนตาดีเหลือเกินนะเจ้าการกรกรรมนาศ

หนัก

แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า

ผู้นำรายการในวันนี้ครับชนะคะแนนก้องธรณีสอบุญเยี่ยมไปนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐช่วงสุดท้ายเวลาหมดหมดเวลาครับ
วันนี้พี่ป่าหินกองผมอธิวัฒน์เวชประเสริฐสุขชัยสิทธิ์อาจารย์บี้เอกชุมพรครับ

กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ